ไปเริ่มที่มรยองกันก่อนคนร้ายบุกเดี่ยวไปที่ร้านทอง
ทำทีไปขอดูสร้อยคงสร้อยคอสุดท้ายฉกทองหลบหนีไปเลยครับ
เหตุเกิดที่บริเวณห้างทองสิริเยาวราชนะฮะ
ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดมรยองครับ
ริมถนนสายสามศูนย์หนึ่งสามปลวกแดงบ่อวินขาออกอำเภอปลวกแดง
ก็เป็นผู้ชายคนร้ายอายุสักประมาณสามสิบปีนะฮะสวมหน้ากากอนามัยสีขาว
ประมาณสักอายุสามสิบนะสวมหน้ากากอนามัยปิดจมูกอยู่
รองเท้าแตะครับเนี่ยเดินเข้าไปทำทีเป็นขอดูสร้อยทองหนักสามบาทหน่อย
นี่สวมใส่คอไปจากนั้นลองสวมใส่หลายเส้น
พอได้โอกาสนี่ฮะชักปืนออกมาเลยครับ
คมคู่พนักงานเอามาอีกหยิบมาอีกขอไปทั้งหมดสิบสามเส้นนะฮะ
นี่ฮะด้วยความรีบร้อนทำสร้อยคอตกพื้นอยู่ที่ร้านหนึ่งเส้น
ในจังหวะนี้คุณทัศนัยที่เขารวบมาเป็นกำเลยนะ
กรรมขนาดมีลูกกรงเหล็กนะอันนี้เอาเป็นกรรมไปสิบสามเส้นนะครับ

ปรากฏว่าคือร้านมันไม่มีไอ้ปุ่มที่แบบกดแล้วล็อกประตูไง

ใช่คนร้ายใช้ปืนข่มขู่ให้พนักงานเปิดประตู
แล้วก็ออกไปทำสร้อยคอตกอยู่หนึ่งเส้นนะฮะ
ก็ได้ไปทั้งหมดสิบเอ็ดเส้นรวมทั้งหมดสามสิบสามบาท
เจ้าของร้านทองคุณอันนันต์เขาบอกว่า
คนร้ายเคยมาดูลาดเหลาแล้วหนึ่งครั้ง
ไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วก็ลงมือ
ใช่เขาเคยกลับมาก่อนจำหน้าได้
แล้ววันที่เข้ามาเนี่ยไม่มีลูกค้าเอาปืนมาด้วย

พอได้ทองไปก็ข่มขู่ให้พนักงานเปิดประตูให้

จากนั้นก็วิ่งไปทางโรงงานเซลโก้

ตำรวจก็จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
นำคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป